สวัสดีครับวันนี้หลายพื้นที่นะครับในบริเวณทางตอนบนของประเทศไทย
ภาคเหนือเกือบทั้งภาควันนี้ฝนตกลงมาอย่างต่อเนื่องทั้งวันทั้งคืนเลยนะครับ
อกจากนี้ยังมีอีสานตอนบนที่ได้รับผลกระทบเช่นเดียวกันนะครับ
นี่เป็นผลพวงจากพายุเบบินคาที่มีการเคลื่อนตัวเข้าสู่บริเวณชายฝั่งประเทศเวียดนามเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
และแน่นอนหลังจากนี้ต่อไปก็มีการคาดการณ์แบบนี้นะครับว่าจะมีโอกาสที่จะเคลื่อนที่มุ่งหน้ามายังประเทศไทยของเราด้วย
นี่คือภาพดาวเทียมสดณขณะนี้นะครับ
เป็นการตรวจสอบสถานการณ์กลุ่มการก่อตัวของกลุ่มฝนกลุ่มก้อนเมฆนะครับที่ปกคลุมในบริเวณพื้นที่ประเทศไทยรวมไปถึงรอบๆนะครับ
เดี๋ยวมาดูกันหน่อยนะครับว่าตอนนี้เองมีจุดไหนบ้างที่มีฝนตกนะครับจากการตรวจสอบขณะนี้เนี่ยนะครับ
จุดหลักที่คุณผู้ชมเห็นอยู่เนี่ยนะครับจะสังเกตว่าส่วนใหญ่ไปปกกลุ่มบริเวณพื้นที่ภาคเหนือนะครับ
ดังนั้นจังหวัดเหล่านี้ใครที่อยู่บริเวณดังกล่าวก็ระวังกันหน่อยยังคงมีโอกาสฝนตกต่อเนื่องไปจนถึงเช้าวันพรุ่งนี้เลยนะครับ
แม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย ลำพูน ลำปาง พะเยา แพร่ น่าน อุตรดิตถ์ ตาก กำแพงเพชร เพชรบูรณ์ ชัยภูมิ อุดรธานี ร้อยเอ็ด
ทางตอนล่างเนี่ยนะครับก็มีอุบลราชธานีศรีสะเกษสุรินนครราชศรีมาอุทัยธานีปราจีนบุรีฉะเชิงเทรา

พื้นที่เหล่านี้เป็นพื้นที่ที่มีฝนตกอยู่ตอนนี้
ดังนั้นใครที่จะเดินทางกลับเข้าบ้าน
หรือว่าเดินทางออกไปทำกิจกรรมต่างตอนนี้ก็ระวังกันหน่อย
โดยเฉพาะพื้นที่ภาคเหนือบางจุดฝนตกสะสมต่อเนื่องมาหลายวันแล้ว
คุณผู้ชมเดี๋ยวมาดูภาพต่อไป
เป็นภาพการคาดการณ์เรื่องของความเร็วลมของพายุลูกนี้
จากการตรวจสอบขณะนี้ก็พบว่าพายุลูกนี้เคลื่อนที่ขึ้นฝั่งไปที่เรียบร้อยแล้ว
ความเร็วลมลดลงแต่ว่ายังเป็นสถานะของโซนร้อนอยู่
ไปดูกราฟิกต่อไปก็จะพบว่าความเร็วลม
ตอนนี้ถ้าหากไปดูบริเวณทางตอนบนของเวียดนามอยู่ที่ประมาณ เก้าสิบเจ็ด กิโลเมตรต่อชั่วโมง
หลังจากนี้ก็คาดการณ์ว่าจะลดลงอย่างต่อเนื่องนะครับ
ไปดูกราฟิกต่อไปเลยนะครับจะพบว่านี่นะครับ
ตลอดทั้งวันที่ผ่านมาที่เห็นเป็นเส้น
คือทิศทางการเคลื่อนที่ของพายุนะครับ
จะสังเกตว่ามีการดูดเอากลุ่มความชื้นกลุ่มฝนจากบริเวณทะเลในฝั่งมหาสมุทรอินเดีย
ก็จะเป็นจุดที่มีสีแดงค่อนข้างเข้มเลยทีเดียวมีฝนตกสะสมเยอะ
ดังนั้นจุดที่ได้รับผลกระทบพ่วงไปด้วยก็คือแนวปะทะต่าง
บริเวณพื้นที่ภาคกลางตอนล่างกรุงเทพมหานครภาคตะวันออกแล้ว

เป็นการคาดการณ์สถานการณ์พายุลูกนี้

เคลื่อนที่เข้าสู่ไทยด้วยจากการคาดการณ์ณ

นี่คือเส้นทางหลังจากนี้เป็นต้นไปนะครับ
ก็จะพบว่ามีการเคลื่อนที่เข้าสู่ไทย

เป็นแผนที่ที่แสดงการก่อตัวของ
ลักษณะภูมิประเทศก็จะพบว่ามีแนวภูเขา
ค่อนข้างเยอะนะครับภูเขาเหล่านี้ก็จะช่วย

พายุกำลังแรงก็มีค่อนข้างน้อย

กันหน่อยนะครับว่าการคาดการณ์

สู่เมืองไทยของเราจุดแรกที่จะได้เจอ

จะมีโอกาสเคลื่อนที่ไปจากจุดเดิมเนี่ย

ฝนมีโอกาสตกในจุดนั้นซ้ำ
ซึ่งมีโอกาสที่จะทำให้เกิดภัยทางธรรมชาติ
ตามมาด้วยส่วนนี่เป็นการคาดการณ์

ราฟิกต่อไปก็จะเป็น ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
หลังจากนี้ก็จะพบว่าแถบเขียว

แล้วก็สีชมพูสีเนื้อ

ใหม่เชียงรายแถวจังหวัดน่านพยาว

บริเวณแถบนี้ทั้งหมดส่วนคลื่นลมเช่นเดียวกันนะครับ

เหนียวนำเอามรสุมลูกนี้เข้ามา

คลื่นสีชมพูคือคลื่น สองถึงสี่ เมตรยังคงประชิด
ติดแนวชายฝั่งนะครับนี่คือการคาดการณ์สถานการณ์พายุลูกนี้ที่จะมีผลต่อ
ในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือและภาคอีสานของไทยแต่หลังจากพายุลูกนี้สลายไปเนี่ยนะครับ
ภาคอื่นก็คงเตรียมรับมือนะครับเพราะว่าฝนจากพายุลูกนี้ก็จะค่อยกระจายตัว
ตกตามภาคอื่นภาคกลางภาคตะวันออกภาคอีสานตอนล่างต่อไป
นี่คือสถานการณ์ฟ้าฝนที่ยังคงต้องติดตามอย่างต่อเนื่อง
และนี่คือรู้ก่อนร้อนหนาวครับผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ